โอ้โหเหตุการณ์นี้คนบาดเจ็บก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
ใช่ ค่ะ ว่าผมไปทำอะไรให้คุณ ไอ้เราก็อุตส่าห์ให้นายเนี่ยมาเล่นสนุกด้วยกับเรา
นายขอมาเล่นที่โต๊ะเราเราให้เล่น
สุดท้ายนายเอาไม้สนุกมาตีหน้าเรา
จนกระทั่งดั้งหักกรามหักทั้งสองข้าง
คุณผู้ชมมีคลิปวงจรปิดให้ดูกันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมค่อยดูกันไปนะครับ

ชายเสื้อสีส้มแดงเนี่ยนะฮะ

นี่ตอนแรกก็กำลังเล่นสนุกอุ้ย

คือเขาจริงเขาเล่นอยู่กับเพื่อนโต๊ะอื่นนะ

และทีนี้เขามาขอเล่นกับโต๊ะผู้บาดเจ็บนะ

สักพักหนึ่งอยู่คุณ

กรามหักสองข้างเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นโต๊ะสนุกแห่งหนึ่งภายในซอยเศรษฐกิจ สามสิบเอ็ด แถวหนองแขม
ประมาณเที่ยงคืนของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
น้องสาวของผู้บาดเจ็บให้ข้อมูลแบบนี้
พี่ชายถูกคนนั้นเขาใช้ไม้สนุกฟาด
จนบาดเจ็บสาหัสดั้งจมูกแตกแล้วก็กรามหัก
เหตุการณ์มีอยู่ว่าพี่ชายซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ก็กำลังเล่นสนุกเกอร์อยู่กับเพื่อนของพี่ชายอีกสองคน
ก่อนที่เพื่อนของพี่ชายจะขอกลับก่อน
ส่วนชายเสื้อสีส้มตอนแรกก็เล่นสนุกเกอร์อยู่อีกโต๊ะหนึ่งกับแฟนสาวของเขา
จู่ชายเสื้อส้มผู้ก่อเหตุมาขอเล่นที่โต๊ะพี่ชายด้วย
พี่ชายก็ให้เล่นนะจากนั้นผู้ก่อเหตุอยู่ก็พูดอะไรแปลก
ถามชื่อพี่ชายก่อนชื่ออะไรถามว่าบ้านอยู่ไหน
พี่ชายก็ตอบตามปกติไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยพูดขึ้นมาประโยคนึงบอกว่าถ้าไปเนี่ยเจอเลยใช่ป่ะ
พี่ชายก็งงถ้าไปถ้ามาเหรอก็เจอสิแล้วก็ตอบว่าอยู่ห้องเช่า
จากนั้นนะคุณเกิดเหตุนี้ทันที
ผู้ชายเสื้อส้มฟาดปาก งงมากครับ งง
น้องสาวของผู้บาดเจ็บยืนยันว่ามีพยานในที่เกิดเหตุครบเลย
ว่าไม่ได้มีปากเสียงอะไรกันมาก่อน
แต่อยู่ผู้ก่อเหตุพูดกันไม่กี่คำไม่กี่ประโยค
ก็ตีเข้ามาดื้อแบบนี้หลังเกิดเหตุนะครับ
เพื่อนของพี่ชายได้รีบพาพี่ชายไปส่งโรงพยาบาลคุณ
ทีมข่าวของเราได้ติดต่อพูดคุยทางโทรศัพท์

บอกว่าพี่ชายเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาล
เพราะว่ารักษาตัวอยู่ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมใช่ไหมฮะ
มีอาการบาดเจ็บหนักที่ใบหน้ากรามสองข้างนะฮะ
ที่ตอนแรกบอกว่าหักก็แค่ยุบนะ
หมอก็ดูแลรักษาแต่ว่าดั้งก็ยังไม่หักแตกเท่านั้นเอง
ต้องคอยไปพบแพทย์เป็นระยะแล้วก็ต้องผ่าตัดศัลยกรรม

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ชายของเธอยืนยันว่าจะไม่ยอมความเด็ดขาด
เพราะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
อยู่ถูกทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉมและบาดเจ็บหนักนะครับ
ตอนนี้พอจะรู้ตัวแล้วว่าคนนี้เป็นใครเสื้อสีส้มเนี่ยนะ
อยู่ที่ไหนและก็นำหลักฐานต่างโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะครับ
มอบให้กับตำรวจแล้วนะฮะ
อยู่อยู่เขาก็แบบเหมือนเขาก็มาถามว่าพี่ชายหนูชื่ออะไร
แล้วก็เหมือนโวยวายอะไรคนเดียวก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วก็ถามว่าบ้านอยู่ไหนไปไม่เจอเลยใช่ไหม
พี่ชายหนูบอกว่าอ๋อผมเช่าผมเช่าห้องอยู่ครับ

ถึงตอนนี้ติดต่อกับไอ้คนนั้นได้แล้ว
เขาคือเขาเขายอมรับในในแชทเลยว่า

คือเดี๋ยวอันนี้ก็หลักฐานนี้ก็จะเอาไปให้คุณตำรวจเพิ่มเติมด้วย
เผื่อคุณตำรวจจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น
นี่ฮะล่าสุดน้องสาวผู้บาดเจ็บให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ว่าตอนนี้ตำรวจสนหลักสองเจ้าของพื้นที่
ตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะ
คนที่เอาไม้สนุกไปฟาดคนอื่นเขาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่สอนอด้วย

ว่าอยู่คุณไปฟาดเขาทำไมเนี่ยนะฮะ